สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะจันทร์ถึงพฤหัสก็แน่นอนนะคะ
หลังรายการเคารพของชาติหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ

ส่วนวันศุกร์ค่ะก็หลังเคารพทงชาติอย่างแน่นอนเลยนะคะ

แล้วก็แอปพลิเคชันก็ได้ด้วยนะคะ สามารถดูได้ทั่วโลกกันเลยทีเดียว

นี่ขนาดนี้แล้วบางคนยังบอกไม่ทัน
รีลันก็ดูไม่ทันนอนดึกไม่ได้
ตอนเย็นก็ยังกลับไม่ถึงบ้านอย่าค่ะ

เรามีทางยูทูปอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ส่งไลน์มาบอกดูไม่ทันใช่ไหมมีให้อย่างนี้เลยค่ะ
สามารถชมย้อนหลังได้ที่ยูทูปไทยรัฐ
ยังมีรายการดีอีกหลายรายการของไทยรัฐให้ชมกัน

นอกจากว่าเน็ตหมดแล้วยังไม่ได้ไปจ่ายตังค์อันนี้ก็ไม่รู้แล้ว
โอเคคุณม้าคุณไปเดินแฟชั่นอยู่หน้าวัดอสกุสะใช่ไหมฮ
เมาส์คุณเดินทุกวันเลย
ชุดนี้แบบว่าไม่พร่องสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย

มันพูดพี่มดดำไม่ได้พูด

มดดำบอกว่าไปซื้อเสื้อผ้า

แต่นางก็ซื้อ เยอะ
ตอนนี้พี่กลับมาเที่ยวเมืองไทยนะ

มีเรื่องเล่าในหลวงนะฮะตอนเศษเหล็กค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะฮะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงรับสั่งให้กำลังใจดรสุเมธตันติเวชกุลนะคะ ในคราวหนึ่งที่ตอนที่ดรสุเมธเนี่ยนะได้เล่าถึงประสบการณ์ดีๆเนี่ยนะคะที่ได้รับพระราชทานกำลังใจครับ
ว่าตอนนั้นผมกำลังทำงานอยู่ในสภาพจิตใจที่แย่มาก
นะมันไม่มีกำลังใจที่จะทำงาน
อะไรเลยท้อแท้กับงานมาก
ไม่มีใครเข้าใจ เหมือนทำดีแต่ไม่ได้ดี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะ
ก็ท่านส่งท่านเสด็จมาพอดีนะฮะแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยก็ได้ทอดพระเนตรเห็นสีหน้าของผมไม่สู้จะดีนัก
ท่านก็ได้ส่งสอบถามจนได้ความว่าผมกำลังท้อแท้กับงานนะ
พระองค์ท่านก็จึง ตั้งคำถามว่า ท่านสุเมธเคยขายเศษเหล็กไหม เศษเหล็กเหล่านี้เวลาขายเนี่ยราคามันต่ำ ครับ
คงได้เงินมาไม่กี่บาท แต่ถ้าเราเอาเศษเหล็กเหล่านี้มาหลอมรวมกันเป็นแท่ง เวลาหลอมเนี่ยเหล็กมันคงรู้สึกร้อนมาก อือฮึ
พอหลอมเสร็จเนี่ย เราก็นำมาทำเป็นดาบ คงต้องตีให้แบนอีก เวลาตีเนี่ยก็ต้องคอยเอาไฟเนี่ยเผาให้ร้อน
ตีไปเผาไปอยู่หลายรอบกว่าจะได้เป็นรูป เป็นร่างดาบตามที่คุณต้องการ

ต้องผ่านความเจ็บปวดความร้อนอยู่นานแถมเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจะให้สวยงามดั่งใจ

ลวดลาย เวลาแกะลวดลายก็ต้องใช้ของแข็งมีคมมาตีให้เป็นลวดลายอีก
แต่เมื่อเสร็จเป็นดาบที่งดงามก็จะมีคุณค่าที่สูงมาก เทียบกับเศษเหล็ก คงจะต่างกันลิบลับ
จะเห็นว่ากว่าที่เศษเหล็กเนี่ยไม่มีคุณค่ามากนักเนี่ยจะกลายเป็นดาบที่งดงามก็ต้องผ่านอุปสรรคมามากมาย
ทั้งความเจ็บปวดต่างๆกว่าจะประสบความสำเร็จดังนั้นเนี่ยขอให้จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่า
ใครที่ไม่เคยถูกตี ถูกทุบ เจอเรื่องเลวร้ายในชีวิตมาก่อน จงอย่าได้หาญคิดทำการใหญ่

มากเลยพี่เห็นภาพเลยหายท้อเลยนะ
กำลังท้ออยู่นะผมหายเลย ได้นะ
เศษเหล็กก็เป็นดาบที่สวยงามได้แต่ต้องผ่าน

เหมือนการทำงานของเราชีวิตของเรา นี่เองพี่ม้าไปทำอะไรมาคะหน้าเด้งถูกต้องนะครับ
อากาศหนาวค่ะคือแข็งอะแข็งแข็งอยู่ค่ะแข็ง เป็นน้ำแข็ง อยู่ไหนเนี่ย เรื่องต่อไปนี่แน่นแบงค์เลยนะคะ คนจนแห่เบิกเงิน โอเค

พาดหัวรองนี่นะคะแน่นแบงค์เลยเพราะว่าคนที่ไปลงทะเบียนคนจนไว้นะคะแล้วก็ไปไปแจ้งไว้ที่ธนาคารต่างๆเนี่ย
ก็ทยอยไปเบิกแล้วนะคะตอนนี้ทกศก็เลยขอยืดเวลาอีกหน่อยได้ไหม
เพราะว่าจ่ายไม่ทันนะฮะคุณรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรและธกสบอกว่า ธนาคารโอนเงินเข้าบัญชีประชาชน
ที่มีสมุดเงินฝากแล้วเนี่ย สองจุดแปด ล้าน สองล้านแปดแสนลายนะคะ
จากจำนวนทั้งหมดเนี่ยสามจุดแปดเหลืออีกหนึ่งล้านยังไม่มา
และจำนวนนี้ก็ยังมีคนที่ไม่มีสมุดเงินฝากคือมาขึ้นทะเบียนไว้ว่ามีรายได้ต่ำกว่าแสน
หรือว่าไม่เกินมากกว่าสามหมื่นไม่ต่ำกว่าแสนเนี่ยนะฮะยังไม่มีสมุด
พอไม่มีสมุดก็รัฐบาลก็โอนเข้ามาไม่ได้ก็ยืดยาวอีกเพราะฉะนั้นจะไม่ทันภายในสิ้นปีนี้
จึงขอยืดออกไปแล้วอีกสองหมื่นลายนะที่อีกสองแสนลายนั้นมาลงทะเบียนไว้ว่าเป็นคนจน
แต่ว่ายังต้องตรวจสอบก่อนเพราะบางคนมีรายได้เกินแสน
นี่ค่ะก็จุกจิกจุกจิกอย่างนี้อยู่นะ
รัฐบาลจะเร่งประชาธนาคารจะเร่งประชาสัมพันธ์ว่า
คนที่มีทะเบียนแล้วแต่ยังไม่เปิดบัญชี
รีบมาเปิดซะเพราะคุณจะได้มีสิทธิ์มาเบิกเงินไปนะฮะ
ธนาคารออมสินก็เป็นที่ที่ประชาชนไปลงทะเบียนไว้เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นทั้งหมด สองจุดหนึ่ง ล้านรายนะฮะตอนนี้ก็เปิดบัญชีไว้แค่ล้านสองรายเอง
แล้วก็วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาเนี่ยได้โอนไปแล้วด้วยนะฮะ
แต่ว่าก็ยังมีอีกเหมือนกันที่ยังไม่ได้มาเบิก
และยังไม่ได้เปิดสมุดบัญชีอีกเช่นกันแต่มาลงทะเบียนไว้เฉย
ก็ทำไมทำงั้นน่ะธนาคารกรุงไทยก็เป็นอีกแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ในโครงการนี้นะฮะลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการรัฐเนี่ย
ก็บอกว่าวงเงินนั้น หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
จำนวนลงของที่ธนาคารกรุงไทยก็คือ๑ล้านลาย
มติคอรมอบอกว่ารายได้ของคนที่จะอยู่ในเกณฑ์นี้ก็คือ
เกินสามหมื่นแต่ไม่เกินหนึ่งแสน จะได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อืม อืม
ประชาชนที่เข้าข่ายก็มี แปด ล้านคนนะคะ จากที่ลงทะเบียนทั้งหมด แปดจุดสองถึงแปดจุดสาม ล้านนี่นะฮะ
มาฟังนายกนิดนึงนายกบอกว่านี่หลายอย่างยังไม่เข้าใจกันนะ
ที่ผ่านมาก็บอกโคมโคมนะให้ไปลงทะเบียนกันทำไมไม่รู้ไม่ลงทะเบียนเลย
บางคนลงทะเบียนแล้วก็ไม่สนใจจะเปิดบัญชีเพราะไม่รู้จะได้อะไร
พอรู้ว่าจะได้อะไรคราวนี้จะได้รัฐบาลก็พูดไปแล้วจะให้ทำมันคือจุดมุ่งหมาย
ดังนั้นทุกคนต้องเรียนรู้ วันหน้าเนี่ยเขาจะพ่วงเรื่อง วันหน้าเขาจะพ่วงเรื่องรถเมล์ฟรีอะไรต่างๆเนี่ยนะ จังเลยคุณลุง
จะได้รู้จำนวนคนที่ต้องการความช่วยเหลือที่มีรายได้น้อย
อย่างนี้ไม่ต้องไม่ได้เป็นการแบบจะมาเสียสิทธิ์อะไรจริงได้สิทธิ์ด้วยทำเถอะทำเถอะ
อย่าให้นายกต้องโมโห เออโมโหแล้วก็ชากเสียงทุกที
มาดูเรื่องนี้บ้างนะฮะแหล่งดำน้ำแห่งใหม่นะฮะปากการังเจ็ดสี
สวยงามจริงนี่แค่เห็น นี่สีจริงเลยนะ

กรมอุทยานแห่งชาตินะครับก็ชี้นะฮะแหล่งดำน้ำใหม่สมบูรณ์มากนะฮะ

กับอุทยานหมู่เกาะเพตรานะครับ
สิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาไม่ได้มีการเปิดเผยมานะ
ว่าตอนนี้กรมอุทยานเองได้ค้นพบแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลแห่งใหม่
นะครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นแหล่งดำน้ำระดับโลก
ที่มีความสวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยนะฮะ
สำหรับธรรมชาติใต้ทะเลที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ
โดยเฉพาะปากการังที่หายากนะครับ นั่นไง
ซึ่งที่นั่นเนี่ยนะฮะคือเกาะลูกหิน
เกาะไก่เกาะหินขาวนะฮะ
อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูนนะครับ

ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงนะฮะ
กับอุทยานแห่งชาติภูเกาะเพตราจังหวัดสตูนแล้วก็ตรังนะฮะ
แล้วเกาะบุโหลนนะฮะจากการตรวจสอบทั้งสามเกาะ
มีแหล่งประการังอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียว

นั่นไงนะฮะโดยเฉพาะที่เกาะหินขาวพี่เหมียวพี่ม้า

อ้าวนี่ของมาเลป่ะ
ไม่ไม่แน่ใจ เกาะอายาม อายามภาษามาเลแปลว่า
นะฮะ ขึ้นสลับสีกันสวยงามมากเลย
เขาบอกจนได้ชื่อว่าเป็นปากการังเจ็ดสีแล้วก็มีดอกไม้ทะเล
มีสีสันที่แตกต่างกันไปซึ่งปกคลุมหนาแน่นไป

ว่าอย่างนั้นนะครับ เขาบอกว่ากลัวขึ้นไม่ทัน
กับอุทยานหมู่เกาะเพตรา
แล้วก็สามารถบริหารจัดการทรัพยากรใต้ท้องทะเล
เพื่อให้เกิดความยั่งยืนได้เขาว่าอย่างนั้น
อันนี้ต้องกราบขอประชาชนช่วยดูแลหน่อย

เอาปากการังจะกลับบ้านแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่สนามบินกะบี่

เพราะไม่อย่างนั้นนี่ผมบอกเลยว่า อย่างลูกสาวผมเองเนี่ยนะฮะพอโตขึ้นไปเขาอาจจะไม่เห็นปะการังแล้วก็ได้ อืมจริง ๆ นะคือคุณเองก็เหมือนกันนะวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้ไม่เป็นไรหรอก มันไม่เกิดใหม่ เออเป็นยังไง เป็นได้ เยอะแยะ

เอาง่ายดูอย่างเมื่อก่อนที่บ้านใครมีเครื่องวีดีโอที่ใช้มูลวิดีโอเสียบ

แต่อันนี้มันมันเป็นธรรมชาติอะซึ่งถ้ามันหายแล้วมันไม่สามารถกลับมาได้แล้วนะ ถูกไหมพี่ สัตว์ที่ไม่สงวนนะนะ เวลาพี่พูดคำว่าสัตว์อย่าหันมาทางหนุ่มมากเลยพี่
คำว่าสัตว์ที่พูดแรงพี่ก็ชอบหันมาทางหน้าผมเนี่ย ทั้งสัตว์และพืช ช่วยกันดูแลหน่อย
โอ้ย อ่างั้นไปขึ้นเหนือบ้างนะฮะจากสตูนเราขึ้นไปที่ดอยถนน
เหมือยขาบเกิดรอบที่สี่ ตอนเข้ารายการพี่ไม่ได้พูดเหมือยขาบนะ
พี่พูดเหมือยขาบ โอเค เหมย เหมย

อุณหภูมิทางเหนือเนี่ยค่ะลดลง สองถึงสี่ องศาแล้วแล้วเขาบอกว่า
อุณหภูมิพื้นราบนะคะจะเย็นลงไปเหลือแค่ สิบห้าถึงสิบเก้า องศา
อุตุคะชี้มาเลยค่ะตรงไหนชี้มาเลยอย่าพูดลอย
ฉันไม่เชื่อทำไมฉันไปชอบเถียงกับอุตุไม่รู้
เชียงใหม่นะคะวันนี้ที่ดอยอินทนนท์นะคะเหมือยขาบเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เกิดขึ้นบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง ช่วงเลยจุดชมวิวกิวแม่ปานอันลือเรื่อง
ซึ่งคนชอบปีนออกไปท้าทายนั่นแหละค่ะ สี่สิบเจ็ดนะสี่สิบสองในสี่สิบเจ็ดเนี่ย สวยจัง
เหมือยขาบยาวห้ากิโลเลย
แล้วก็วันหยุดช่วงที่หยุดรัฐธรรมนูลช่วงยาวคนก็ไปเยอะมาก
ขึ้นไปถ่ายรูปขึ้นไปทำอะไรนะหมอกเหมิกก็ลง
เขาบอกว่าเช้านี้ที่กิวแม่ปานอุณหภูมิต่ำสุดห้าองศาเซลเซียส
แต่อุณหภูมิยอดย่าวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส

ต้าย่าอย่าไปวัดไม่เอามีขี้หมา

หนาวเหรอไม่เห็นเขาใส่เสื้อหนาวกันเลย

อะไรพวกนี้อย่าอันนี้บอกตรงนะฮะ

ไปเมืองกาลก็ร้อนไปถ่ายละครก็ร้อน
ที่ไหนก็ร้อนไปสุพรรณก็ร้อน
ไปราชบุรีก็ร้อนไปมาสี่จังหวัด
นี่คนแน่นมากเสาร์อาทิตย์คนแน่นมาก เชิญค่ะ อยากพักก็พัก โอเค พักก่อน ช่วงหน้า ช่วงหน้าช็อปช่วยชาติวันแรก วันนี้วันนี้กระหน่ำ กระหน่ำอะไรกระหน่ำคำว่ากระหน่ำเนี่ย
ช็อปกระหน่ำ ชมกันกระหน่ำ อ๋อช็อปกระหน่ำช็อป ช็อปกระหน่ำ ห้างเขาอยากให้มาซื้อเยอะ
ชมกันกระหน่ำเลย นะโอเคเดี๋ยวกลับมานะครับ ชมไม่ไม่ชมไม่ชม

อ้าวผมก่อนเลยเหรอ เรื่องนี้มัน มันโหดร้ายมากเลยนะ ใช่ ตีหัวใจ
คือเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะไปจ่ายติ๊บแทนผู้ชายอีกคนหนึ่ง

เออแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ตายเลยเดี๋ยวผมเล่าขาวให้ฟังอย่างน้อยก็ต้องไปเจอ
เป็นเพื่อนสาวของนายชาคริสภูลสวัสดิ์รัตนพงศ์
หรือน้องโบ๊ทอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเองนะ
มีอาชีพเป็นช่างภาพอิสระ
ถูกนายปราโมทนะฮะสุริเทศอายุ สามสิบสี่ ปี

ใช้ขวดเหล้าตีศีรษะในชาคริสนะฮะ

เมื่อคืนวันที่สิบธันวาที่ผ่านมานะครับ

หลังจากนั้นนะครับก็มาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

จ่ายทิพย์ให้กับพนักงานนวดในห้องน้ำ

เขายืนยันมาบอกว่านายชาคริสเนี่ยไม่ได้หยามนะ
ไม่ได้หยามตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยกล่าวอ้าง
แต่เป็นการแสดงน้ำใจนะฮะด้วยการจ่ายทิพย์ให้เด็กนวดแทน
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคนที่ตีหัวเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ

ไม่มีแบงค์ ไม่มีแบงค์ย่อยที่จะให้ให้ติ๊บเด็ก

น้องชาคริสเนี่ยเขาอยู่ในห้องน้ำด้วย

ใช่เขาก็เลยเขาก็เลยเอาเงินยี่สิบบาทให้แทน

คิดว่านายชาคริสเนี่ยหยามน้ำหน้า

ก็แบบมันคง ขวดเหล้าไงพี่ก็คงจะไปตีข้างนอก
คงเดินมาตามมาข้างนอกไปตีข้างนอกตีข้างนอกในในร้าน
ออกมาจากห้องน้ำแล้วไปตีข้างนอก แค่นี้โกรธขนาดนี้เลยเหรอ?
เขาคิดว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีเขา
ที่เอาเงิน ยี่สิบ บาทไปจ่ายตัดหน้าเขา
ตายแล้ว แค่นั้นเองสังคมพี่

ตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวแล้วก็ญาติเนี่ยเขาติดใจเจ้าพนักงานที่สอบสวนนะ
บอกว่าทำไมถึงให้ผู้ต้องหายื่นประกันตัวเร็วเกินไป

จริงแล้วเนี่ยการที่เพื่อนจ่ายเงินแทน

เป็นบ้า ใช่ไหม ตายแล้ว

กุ้มเลยนะเนี่ย คือต้องประหาร

คือคนแบบนี้เป็นแบบนักเลงอะพี่
เมาแล้วก็แบบว่าจะทำอะไรใครก็ได้

เดี๋ยวก็ไปเข้าข่ายอะไรนะโดยประมาท

ไม่แล้วไม่เข้าใจคิดได้ไงตลกมาก

สำหรับข่าวต่อไปนะฮะสำหรับคนที่คนที่

ช้อปปิ้งสินค้าในช่วงนี้เนี่ยนะคะ

นั่นก็คือไปเที่ยวด้วยนะฮะในช่วงวันที่ สิบสี่ นี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา
พศนี้นะคะก็ครึ่งเดือนเนี่ยสิบห้าวันเนี่ย
โดยสามารถจะนำใบกำกับภาษีจากผู้ประกอบการมาหักภาษี
ตามจำนวนเงินจ่ายจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เหมียวก่อนจะอ่านต่อเมื่อกี้มีข่าวว่ามีมีไลน์ส่งเข้ามาถามว่าเอ๊ะ
ทำไม คุณแองจี้คุณไปทำอะไรสุพรรณ

ไม่จริงมีแต่เพื่อนสาวแล้วก็สาวกว่า

แต่ไปมาใช่ไหม โอเค ไปมาค่ะ ที่ห้างเลส ค่ะ
เขาได้จัดมุมให้เลยว่ามาถามตรงนี้เลย
ใบกำกับภาษีขอตรงนี้ต้องใช้อะไรบ้างต่างนานาเนี่ยค่ะ
คักมากคนก็ไปเข้าแถวรอรับใบกำกับภาษี
เพื่อเอามาหักเพื่อเอามาหักในตอนปีหน้าเนี่ยนะเยอะเลย

เขาก็ติดป้ายบอกต่างอันนี้คนอื่นเรียนแบบได้นะดีจะตาย
แล้วก็มีทั้งจุดออกใบกำกับแล้วก็แสดงอัตราการลดหย่อนรายได้

และสินค้าที่ไม่เข้าข่ายก็บอกด้วย

แต่ว่ารู้สึกจะมีไม่เยอะหรอกส่วนมากก็เป็นสินค้าไทยนั่นแหละในนี้
แล้วตอนนี้ยังประกาศให้ลูกค้าที่มาซื้อของรับทราบว่า
หากจะใช้สิทธิ์นี้จะต้องทำยังไงบ้าง

คุณต้องมีอันนี้นะคะคุณต้องมีใบเสร็จมีบัตรประชาชน
แล้วก็รอรับเอกสารได้เลย
คือยังไม่ถึงคิวก็เออไปล้านลาที่อื่นได้อยู่อย่างนี้นะฮะ
ตอนนี้ถ้าหากว่าจะช็อปก็เก็บได้เลย

เป็นสาวพม่าแฝงตัวเป็นคนรับใช้
แต่เป็นมิจฉาชีพเสร็จเข้ามาอยู่ได้สองวัน
เท่านั้นเอง เอาคือ เจ็ดล้านเอาไปเจ็ดล้าน
คือเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะเป็นผู้ชายเนี่ยคือคุณบิ๊ก
เขาก็แบบเหมือนกับเมียเขาเนี่ยเอาพวกทรัพย์สินที่เป็นเหมือนกับสินสมรสออกมา

เอามาเก็บไว้เพราะเขาจะไปงานแต่งงานก็มาเก็บไว้ที่ลิ้นชัก

ขโมยกุญแจไปเปิดปุ๊บเอาไปเจ็ดล้าน
ตุ้งหูสร้อยคอนู่นนี่เอาไปหมดเลย

แล้วก็คนนี้ขโมยของมาหลายบ้านแล้วนะแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อ
อยู่บ้านนี้ชื่อโบบ้านนี้ชื่อม้าบ้านชื่ออะไรอย่างนี้

ปูชื่อปู พี่เลน

คุณเชื่อไหมว่าบุรุษหน้าตาหล่อเนี่ยมักจะเห็นแก่ตัว
ทันโลก หนุ่มไม่สิโทษทีหนุ่มไม่หล่อ

แต่สมัยก่อนก็พอจะเล้าบ้าง อยู่ไหน เห็นไหมล่ะเนี่ยมันถึงได้มีนิสัยอย่างนี้ไง แก่ละ ชื่ออะไรอะ ตรงกลางสีม่วงบุรุษหล่อมักเห็นแก่ตัวอยู่ที่หน้าเจ็ด
หล่อว่ามักจะเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัว
ไม่เห็นต้องไปศึกษาอะไรเลยฉันก็รู้
นักวิจัยทางด้านจิตวิทยา เนี่ยได้ศึกษาหญิง แล้วก็ชายเนี่ยนะหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าคนเนี่ยได้ทดสอบทฤษฎี ก็ คนก็มาลุมเอาใจ ใช่ป่ะ ค่ะพี่
เป็นวิวัฒนาการพบว่าที่ได้กำไรจากความไม่เท่าเทียมทางสังคมมากเท่าไหร่

มายิ่งฉวยโอกาสใช้ความเป็นต่อตักตวงกรอบโกยผลประโยชน์ให้กับตัวเองมากทับทวียังดีหน่อย
พบว่าลักษณะดังกล่าวนี้มักจะเกิดกับผู้ชายไม่ค่อยจะเกิดกับผู้หญิง

เขาบอกระวังแม่บ้านคนนี้จะไปอยู่บ้านคุณมดดำนะ

ถ้าไปอยู่บ้านคุณพระดำผมขอผมขออย่าให้แม่บ้านเอาของไป

เขาบอกว่าหัวหน้าทีมวิจัยเนี่ย
กล่าวว่าผู้ผลการศึกษาสอบว่า
ผู้ชายหน้าตาดีเนี่ยมักจะหลงตัวเอง

โตแล้วไม่ค่อยยึดถือหลักความเสมอภาคเท่าไหร่นะ

จริงไหมฮะ เฉลี่ยแล้ว ฉันเหรอเจอผู้ชายหล่อมา

ในวงการก็หล่อ นายบอกนายแบบ คือเจอยังไงต้องอธิบาย

คำว่าเจอในที่นี้คือเจอทั่วไป

หรือยังไง แล้วโหฐาน
พี่ในสังคมนี้เพราะพี่อยู่ในแวดวงคนหล่อทั้งนั้น
ทั้งในบ่งในแบบคนมีชื่อเสียงดาว
ว่าคนหล่อนะเห็นแก่ตัวหรือว่าไม่เห็นแก่ตัว
หรือว่าหลงตัวเองหลงตัวเองเนี่ยใช่
แต่ว่าคนหล่อเนี่ยสังเกตชัดเจนมากเลยนะ

แปลกมากเลยพูดคุยด้วยแล้วไม่สนุก

เขาจะมีมาดแบบไว้ ไม่ไม่ตลก

แต่มันไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวมันหล่อมันไม่เก๊กหล่อไอ้เนี่ย

หล่อมาก ลืมเลย นี่หล่อแบบโอ้โห

มองปากแดงแก้มแดงหล่อลืมโลกมาก
หล่อเป็นเทพบุตร หล่อมากคุณไปลองไปเสิร์ชใน

หลับฉันก็หอมแก้มป๊าบเลย เออ หอมแก้มมาก ไม่โอวรุ แล้วคุณไปเหรอ หอมแก้มหรือจูบปาก เหรอ พี่ม้า ลิขิต เหรอ อ๋ออ๋อ
ก็มันหล่อซะจนกระทั่ง แล้ววันนี้ทุกวันนี้เอาไหมล่ะวันนี้เขาขอจูบปากเลยโออะ อย่านิ่ง อย่านิ่ง อย่าเงียบ พี่ม้าอย่าเงียบ คุณแม่เขามีตำรวจ อ๋อเหรอพี่ม้า
พี่มั๊กให้แปบตำรวจหรอ

ใครนะ อ๋อหนุ่มคลีโอ หนุ่มหนุ่มคลีโอ
ชอบหนุ่มคลีโอที่เป็นตำรวจใช่ไหม

ตอนทหารทหาร หนุ่มในเครื่องแบบ เอาในเครื่องแบบ

พูดจาไม่เห็น ช่วงหน้าช่วงหน้า ช่วงหน้ามีเรื่องดาราดารา

กัปตันหนุ่มคนใหม่ของสาวอ้ำเออแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดคุณหนิงปณิตาด้วย
ช่วงหน้าช่วงหน้าค่อยมาอวยพรกัน เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ได้ได้ได้ได้ได้

โดย All New Innova Crysta ปลาหมึกแท้เต่าทอง อร่อยทั้งชนิดเส้น บดเต็มตัว ไวมากไวมากพี่ชัด เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านข่าว ปลาหมึกเต่าทอง อร่อยเต็ม ตัว ยังไม่
อยู่นั่นแหละ

เห็นได้ข่าวว่าอ้ำเนี่ยนะ

แอมพิธานเนี่ยถือว่าเลิกไปแล้วนะเลิกกันไปพักใหญ่แล้วด้วยจะบอกให้
โดยหนุ่มคนนี้เนี่ยนะร่วมทริปนะร่วมทริปไปมอดีฟ
นะไปกับสาวอะไรแก๊งเพื่อนเนี่ย
ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเขาคือใครคุณคือใคร
เขาบอกว่าคือเขาบอกว่าดีเวลาไปขนาดไปเมาดีฟ

ดี บ๊อบคำเกษม ใครนะ

เจอเขาบอก
จับโป๊ะดารานางเอกฟรีแลนซ์

ไม่ดังได้ไงคนนี้เขาดังไม่ใช่เหรอ เอ๊ะจะโดนฟ้องไหม ก็เลี่ยงเลี่ยงไปสิ เอาเหรอ

โดนเมาส์แรงยังไม่ทันดัง
ทำกลางทำตัวเป็นซุปตาเรื่องเยอะเวียงวินน่าสงสัย

สัญญาออกมาล่องลอยเกือบปีแต่แทบไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน

ไม่ใช่เป็นนางเอกยังไม่ดัง

ก่อนมีแมงเม่าคาบข่าวมาบอกว่า
ภาพไหวแล้วแมงเม่าเอาไหม เขาเขียนอย่างเงี้ย

เมาคือไงกว่าเป็นแมงเม่า
เมาเมาเมาเมา เออนะฮะ

เคยไปงานลูกค้าด้วยเรทราคา

มันจะไม่ดังได้ราคานี้สองแสนบาทนะผม

ลูกค้าเชิญขึ้นเวทีก็หน้าหงิกไม่ค่อยยิ้ม

พอสื่อไปขอสัมภาษณ์ทำเบ้ปากใส่แหละ

ก็ต้องพยายามเกลี้ยกล่อมขอสัมภาษณ์แค่สองนาที

มารอสองชั่วโมงขอสัมภาษณ์แค่สองนาทีก็ยังโอเคนะฮะ

มันร้อนพร้อมเหวี่ยงว่างานต่อไป
ไม่ไปแล้วได้ไหมคะเพราะร้อนเหลือเกิน
ถ้าไปก็ขอแอร์ที่เย็นนะคะ

เสียดายเงินที่ไม่คุ้มค่าตัวเลยสักนิด
ว่ากันว่าเธอคนนี้เป็นนางเอกที่ถูกลืม

ทั้งที่ตัวเองเป็นแค่นางเอกปลายแถวเท่านั้น
จัดการเป็นทับหน้าคอยโดนด่าแทนตลอด

ไม่รู้เหมือนกันนางเอกอิสระคนนี้จะเป็นใคร

รอติดตามกันต่อไปเพราะน้ำลด

ถ้ามุติดาราที่ยังไม่ดัง

ใช่เพราะว่าเจ้าของเจ้าของสินค้าคงจะแบบว่าโง่
มากหรือไม่ก็ชอบมากชอบส่วนตัว ชอบส่วนตัว
มากกว่า อย่างนี้นะก็แสดงว่าเขาต้องดังสองแสนไม่ดัง

อิสระนี่ก็มันก็มี ตั้งหลายคน แปลว่าไม่มี สังกัด อ่าใช่

ก็มีอยู่คนหนึ่งก็เหมือนกับว่า
ออกมาแล้วก็ไปเซ็นกับอีกอันหนึ่ง

ก็ไม่ใช่อิสระใช่ไหมแต่ว่า

ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ที่น้อย

ก็มีอยู่คนหนึ่งก็น่าจะน่าจะ

ไม่ค่อย คือปานกลาง เรตติ้งโอเค ปานกลางปานกลางเรตติ้งโอเค

ก็ แบบว่า คือ ตอนเนี้ย แย่หมดแหละเจอนาคีเข้าไปอะแหม เหนื่อย เหนื่อยเรื่องอื่นเหนื่อย อืม ยี่สิบอะ แล้วก็มีผู้จัดการโบยไปให้แต่ผู้จัดการผู้จัดการร่างเล็กๆใช่ไหม กันไม่ใช่ ใช่ใช่กันแกลน เหรอเอ๊ะคุณรู้ขนาดนั้นเลยร่างเล็กกันกันคนนี้เขาเห็นได้
เขียนสักคำมาร่างเล็กๆคุณเอามาจากไหน เขาไม่ได้ เขียนนะ ไม่ได้เขียนร่างเล็กๆก็ไม่ได้เขียน ไอ้คุณมันรู้ได้ ร่างเล็ก ๆ เออ เขียน เขียนหนุ่มหนุ่มอ่านดูดีๆ เขียน หนุ่มอ่าน ไม่ทั่วหนุ่ม ไม่ได้ไฮไลท์จริงๆนะผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อย
มีร่างเล็กนะมีแต่ร่างใหญ่ทั้งนั้นเลยเท่าที่เรารู้จัก

ไปคิดเอาเองเพราะเริ่มใกล้เข้าไปแล้วล่ะ
แล้วก็ผู้ชายหรือผู้หญิง

เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นยังสมองยังไม่แล่น
คุณศรีริต้าเป็นโสดมาหลายเดือนนะคะ
จากเมื่อก่อนก็เป็นแฟนคุณขันเงินเนี่ย
น่ารักอยู่ใช่ไหมก็แยกทางกันไปแล้วแยกย้าย
ตอนนี้โดนจับตามองเพราะคุณศรีริต้าเนี่ย
ไปเปิดตัวไปร่วมงานที่โรงแรมหรูที่ศรีพันวา

แงงก็โสดอยู่เหมือนกันนะฮะ

เป็นการเปิดตัวแบบเนียนหรือเปล่าครับคุณลิต้าลิต้า

คือร่วมมือกันอยู่ค่ะในเรื่องการทำสปาโปรดักต์
เป็นเรื่องครีมครีมชมพูครีมนวด

ไปจัดการเรื่องการเปิดตัวเปิดกลิ่นใหม่ที่ศรีพันวา

สวยขวดเขิดเขาสวย

พอไปร่วมงานแบบนี้คนก็เลยจับตามองความสัมพันธ

ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันแน่นอน

ลิต้าก็บอกว่าง้าทราบค่ะ
แล้วก็หัวเราะค่ะเพราะไม่ใช่เรื่องจริงนะ

ลิต้าก็บอกว่าใช่ไปบ่อยมาก

ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น

หยุดไม่ค่ะไม่มีลุ้นไม่ต้องลุ้นค่ะ
จริงก็คุยกันแบบเพื่อนนะคะ

ไม่รู้ค่ะเอ้ยอันนี้ตอบไม่เหมือนตอบประวานว่ะ เอองงไหมที่อยู่ ใช่
ก็ตกเป็นข่าวคุณกรณ์เป็นฮอลิต้าโสดมั้งคะอยู่ใกล้ใครก็เลยเป็นข่าวไปหมดจริงค่ะไม่ใช่โสดอย่างเดียวค่ะหนูสวยมากด้วยนะคะ เออเปล่งปังมากนะ ก่อนหน้านี้เหมือนคุณกรณ์เคยออกมีข่าวรอบนึงว่าไปทานข้าวกันใช่ไหมคะลิต้าใช่อ่า อืม ใช่
อ๋อ พูดถึงรางวัลวันนี้ดีกว่าค่ะคือ

วันนี้ลิต้าได้รับรางวัลด้วยนักข่าวไม่ถามเรื่องรางวัลนะคะ
ลิต้าเปิดโอกาสให้ถามนักข่าวก็ไม่ถามค่ะ
สรุปคือโสดสนิทใช่ไหมคะริต้าเดินไปแล้วนะฮะ
โสดสนิทใช่ไหมคุณริต้าหันมาตอบว่าโสดค่ะ
แต่เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยไม่ได้ปิดโอกาสนะคะ
เปิดโอกาสให้กับทุกคนไม่ได้ปิดโอกาสใครแทน
อีกข่าวหนึ่งจะหมดเวลาแล้วนะฮะแพทย์นับประพางดดราม่านะฮะ
หลายคนไปบอกว่าทำไม โทษทีครับ
คุณเบ้นแฟนสามีเนี่ยไม่ดูแลเลยเหรอ?
นะฮะ ทำไมอะ คิดเห็นตูมติดกันจะตาย
เพราะว่าเห็นว่าทำไมแบบเหมือนยังไปซิ่งรถอยู่อีก

เออคุณแพทย์แกก็เลยแบบออกมาพูดเลยบอกว่า
จริงแล้วเรื่องดราม่าที่สามีออกไปซิ่งรถเนี่ย
ทำให้หลายคนมองว่าหนุ่มเบ้นไม่ดูแลสาวแพทย์ที่กำลังท้องอยู่เนี่ย
คุณแพทย์ก็เลยบอกว่าคือหลายคนเนี่ยไปดราม่าใส่คุณเบ้นมากเกินไป

บอกให้ดูแลแพทย์เยอะกว่านี้แพทย์ก็บอกว่าอึดอัดน่ะ
คือแพทย์ไม่อยากให้การมีลูกมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปอะไรเยอะแยะ
แพทย์เองก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะไรหลายคนเข้าใจว่าคุณเบ้น

อคุณเบ้นเนี่ยก็ต้องดูแลอยู่กับแพทย์๒๔ชั่วโมงอย่างนั้นเหรอ

แพทย์บอกทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ดูแลเพชรแพทย์เต็มที่อยู่แล้ว

โตขนาดนี้แล้วไม่แพ้แล้ว เหรอ เออนะ เนี่ยก็ก็ จะคลอดแล้ว สองเดือน
เขาบอกว่าอย่าไปว่าคุณเบ้นเลย
คือเขาบอกคุณแพทย์มีคนให้คุณเบ้นไปแข่งรถเอง
ก็ดีอยู่ติดกันมันเบื่อจริงนะ

ไทยเลยจะเลขอะไรเดี๋ยวมาว่ากัน บลบัวลอย